พาคุณเขมสอนและคุณผู้ชมไปดูเรื่องที่เรากำลังจะได้เห็นในอนาคต
ถ้าหากว่าไม่มีการสะดุดหยุดชะงักนะครับ
ก็คือโครงการก่อสร้างหอชมเมืองกรุงเทพมหานคร
แลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยครับ แถวแถวคลองสาน
ก็จะอยู่ใกล้กับริมแม่น้ำเจ้าพระยาคือสูงเลย
นวัตกรรมทันสมัยโดดเด่นต้อนรับ Thailand สี่จุดศูนย์
งบประมาณเนี่ยผ่านความเห็นของคอรมอและเรียบร้อย
คืออนุมัติให้สร้างลักษณะแบบนี้เลย อืม
กว่าล้านในรอบแรกที่มีการ พูดคุยกัน ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเติมเงินใส่เงินเพิ่มเข้าไปอีก
โครงการนี้หลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าหากว่าต้องเร่งก่อสร้าง
เพื่อป้องกันการล่าช้าโดยไม่มีการผ่านการประมูลใดเนี่ย
การตรวจสอบความโปร่งใสจะเป็นยังไงความคุ้มค่าจะเป็นยังไง

เดี๋ยวเผื่อมีโอกาสเราจะได้ไปยืนส่องอยู่ข้างบนไหมครับคุณเขมสอน ค่ะ
รอนานไหมเดี๋ยวไม่รู้แต่ว่าตอนนี้เขาจะเตรียมเริ่มแล้ว
แต่พอจะเริ่มปุ๊บก็มีเสียงคัดค้านแล้วนะครับ

เริ่มต้นจากคอรมออนุมัติดำเนินโครงการก่อสร้าง
หอชมเมืองแห่งใหม่บนที่ดินริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ขนาดประมาณ สองหมื่นสองพัน ตารางเมตร
ที่ดินนี้เป็นที่ดินราชพัสดุของกรมธนารักษ์
สำหรับสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวของกรุงเทพมหานคร
หน้าตาจะเป็นแบบนี้โครงสร้างคร่าวๆนะฮะ
หอชมเมืองกรุงเทพมหานครความสูงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบเก้า เมตร
มีลักษณะโครงสร้างแบบสถาปัตยกรรมไทย
แบ่งชั้นภายในทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ ชั้น
ชั้นใต้ดิน สอง ชั้น และส่วนฐานอีก สี่ ชั้น
ชั้นบนสุดจะเป็นโถงเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชแห่งมหาจักรีพระบรมราชวงศ์
ที่ประดิษฐานพระบรมรูปของกษัตริย์ ราชวงศ์จักรีทุกพระองค์
พร้อมกับแสดงพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเผยแพร่ศาสตร์พระราชาทุกด้าน
พร้อมกับเป็นจุดชมวิวไปด้วยในตัว
โครงการนี้ดำเนินการก่อสร้างโดยมูลนิธิหอชมเมืองกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นองค์กรเอกชนได้ประเมินงบลงทุนเอาไว้ที่
ประมาณ สี่พันสี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทโดยประมาณนะครับ
มีค่าที่ราชพัสดุ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเศษ
เป็นเงินตั้งต้นของมูลนิธิหอชมเมืองกรุงเทพมหานคร ห้าแสนบาท
เงินกู้จากสถาบันการเงิน สองพันห้าร้อย ล้านบาท
เงินบริจาคจากบริษัทเอกชนชั้นนำ สองพันหนึ่งร้อย ล้านบาท
นั่นหมายความว่าไม่ได้เอาเงินของแผ่นดิน
เอาเงินของคอรมอลมาบริหารจัดการตรงนี้นะครับ
นี่เขาก็ชี้แจงรายละเอียดต่างว่าที่มาของเงินมาจากไหนบ้าง
ประมาณการรายได้จากการขายบัตรเข้าชมประมาณ หนึ่งพันห้าสิบสี่ ล้านบาทต่อปี
ประมาณการราคาตัวอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคน
ถ้าเป็นคนไทยก็ลดไปครึ่งราคานะครับ
ค่าใช้จ่ายปีละประมาณ แปดร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท
จ่ายดอกเบี้ยปีละ สามสิบแปด ล้านบาท
รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะนำไปบริจาคองค์กรสาธารณกุศล
นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจบอกว่า
โครงการนี้เอกชนลงทุนทั้งหมดครับ
แต่ว่าที่ต้องเข้าพระราชบัญญัติการให้เอกชนร่วมลงทุนในกิจการของรัฐปี สองพันห้าร้อย
คราวนี้ในฝั่งของพลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี

โดยให้ดำเนินการคัดเลือกเอกชนโดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการประมูล
บอกว่าโครงการนี้ไม่ได้ใช้เงินของรัฐ
แต่ว่าเป็นสิ่งที่เอกชนเสนอขึ้นมา
แล้วก็ที่ผ่านมาได้ตั้งกรรมการร่วมกันในการพิจารณาในเรื่องนี้แล้ว
รัฐบาลเนี่ยก็มองเห็นประโยชน์ของการก่อสร้างเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร

แต่เห็นว่าควรจะเข้าไปมีส่วนร่วมกับภาคเอกชน
และรัฐไม่ต้องใช้เงินเพียงแต่หาพื้นที่ให้การก่อสร้าง
ที่ดินนั้นก็เป็นที่ดินที่ถูกใช้ทำประโยชน์อยู่แล้ว
รวมทั้งจะโยกย้ายสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสานไปตั้งอยู่ใกล้ๆกัน
ทั้งหมดจะทำให้เกิดประโยชน์และไม่เอื้อประโยชน์ต่อใคร
ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้เพิ่มเติมนะครับ